นี้ค่ะข่าวนี้โหดมากเป็นญาติกันแท้
บุกเข้ามาแล้วยิงจนร่วงตกลงมาจากนั่งร้าน
ไม่พอนะร่วงมาที่พื้นแล้วยิงซ้ำอีกนัดหนึ่ง
แล้วกระทืบแล้วก็ยิงซ้ำอีกอะค่ะ
โอ้โหเหตุการณ์นี้สุดแสนจะโหดนะคะ
เหตุการณ์นี้ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้

ผู้ก่อเหตุเนี่ยคือนายสมควรเสายืนอายุสี่สิบเจ็ดปี

ตอนแรกเห็นไหมมือซ้ายถือจานข้าวเข้ามาด้วย

เขาเดินเข้ามามุมตรงนี้ค่ะเลี้ยวไป
แล้วไปตะโกนด่าหลาน
หลานคือในกบหรือว่านายธีรยุทธ์ใจดี
อายุสี่สิบปีหลานชายนั่งอยู่บนนั่งร้าน

หลานกำลังจะซ่อมไฟอยู่เห็นแล้วว่าน้าเดินมา
จังหวะนั้นคือมีเสียงตะโกนด่าหลานเอื้อมมือไปแบบนี้ค่ะ
บอกว่าอย่าอย่าแล้วน้ายิงจนร่วงตกลงมา
เท่านั้นไม่พอนะคุณตอนนี้ยังไม่ตายนะ
น้ามาถึงปุ๊บยิงใส่ไปอีกนัดหนึ่งแบบจ่อ
แล้วยังไม่หมดความโหดเยี่ยมครั้งนี้ค่ะ
ตัวน้าน่ะ กระทืบ
กระทืบเสร็จแล้วยิงอีกนัดหนึ่ง
คุณโหดมากจริงค่ะ
จังหวะนั้นน่ะนายกบตอนแรกยังไม่ตายนะตอนร่วงลงมา
พยายามร้องขอชีวิตแล้วยกมือไหว้ท่วมหัว
แต่น้าก็ยังยิงซ้ำนะคะ
ซึ่งหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จนะ
ตัวน้าเนี่ยเดินออกมาแล้วดูนะถือปืนอยู่
เดินออกมาหน้าบ้านตะโกน
ตะโกนบอกว่านามสกุลเสายืนไม่เคยกลัวใคร

นี่คือสิ่งที่เขาก่อเหตุนะ
แล้วตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยกลับไปที่บ้าน

เมื่อวานนี้ค่ะตำรวจจับกลุ่มตัวได้
แล้วก็พาตัวนายสมควรไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ฝั่งญาติของในกบคนตายเนี่ยมาดูเหตุการณ์ด้วย

เขาก็บอกว่ามันเป็นปมแค้นมานานแล้ว
สีหน้าตอนที่เขาตอบนักข่าวแบบเรียบมาก
นิ่งเฉยมากไม่สะทกสถานอะไร
พอทำแผนเสร็จตำรวจจะเอาตัวนายสมควรไปโรงพัก
จังหวะนั้นเนี่ยแม่คือคือญาติของคนตายเนี่ยนะ
จะให้จุดทูบขอขมาในกบคนตายก่อน
แต่นายสมควรไม่ค่ะไม่จุดทูปขอขมา
จังหวะนั้นญาติก็ไม่พอใจสิ
ฆ่าเขาจนตายแล้วยังไม่ขอขมาอีก
แล้วจะให้คุณผู้ชมดูเสื้อสีดำลายดอก

ตอนเอาตัวนายสมควรขึ้นรถตำรวจนั่งประกบแล้ว
แม่ไปเคาะประตูกระจกปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งปึ้ง

มันมีคำด่าเยอะเลยอาจจะต้องเซ็นเซอร์หน่อยเอาฟังค่ะ
เนี่ยได้ยินใช่ไหมคือแม่โมโหมาก
มาทำลูกกูทำไมแล้วก็ด่าค่ะ
ไอเนรคุณขนาดลูกเนี่ย

งานศพแล้วยังมาทำแบบนี้อีก

เขาเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาสักนานแล้วแหละเมื่อประมาณสี่ปีก่อนอะ
ตัวของนายธีรยุทธ์เนี่ยนะเคยทะเลาะกับน้าชาย
เรื่องอะไรรู้ไหมเรื่องจอดรถขวางหน้าบ้านนั่นแหละ
เคลียร์กันไปแล้วรอบนึงหลังจากนั้นมาก็มีเรื่องทะเลาะกันมาตลอดเลย
เรื่องตั้งถังขยะขวางหน้าบ้านแล้วพอมาเขยิบถังขยะออก
เรื่องมันก็ยังไม่จบอะค่ะมันยังมีที่ดินที่เป็นที่ดิน
ปมมรดกกำลังฟ้องร้องกันอยู่ด้วยแม่ของนายธีรยุทธ์เนี่ยบอกว่า
ญาติเป็นห่วงนายธีรยุทธ์คือผู้ตายนะบอกว่าเป็นห่วงเหลือเกิน
หลานสองคนยังเล็กอยู่สามขวบกับห้าขวบเอง
อยู่หลานก็ต้องมากำพร้าพ่อหลานไม่รู้เรื่องอะไรด้วย
จริงพ่อเนี่ยก็คือลูกชายเธอเนี่ยนะคะเป็นคนดีนะ
เป็นเสาหลักของครอบครัวอยากให้ตำรวจดำเนินคดีหน่อย
แล้วก็เอาให้ถึงที่สุดเลยย้อนไปดูประวัติของนายสมควร
คนก่อเหตุโหดคนนี้หน่อยเนี่ยนะคะแหมประวัติเขาก็โชคโชนเหลือเกินค่ะ
สมควรเสายืนนามสกุลเสายืนไม่เคยกลัวใครเนี่ยคุณผู้ชม
ปีสี่ห้าโดนออกหมายจับคดีพยายามฆ่านะแล้วเขาหนี
พอมาปีสี่หกเนี่ย ตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวได้
อยู่ในคุกอยู่ในห้องขังไปแปดปีจากสี่หกถึงห้าสี่พ้นโทษมาเสร็จแล้วปั๊บมาอยู่บ้าน
แล้วพอมาปีห้าแปดก่อเหตุอีกค่ะไปไล่ยิงหลานสาว
ก็โดนจับคดีพยายามฆ่าติดคุกไปอีกสี่ปี
ประสบการณ์ในคุกสิบสองปีแล้วนะสิบสองปีแล้วนะ
แล้วพอมาหกสองพ้นโทษมาอยู่บ้านเสร็จแล้วมาทะเลาะกับนายกบเนี่ยแหละ
เรื่องที่จอดรถเรื่องถังขยะเรื่องปมที่ดินมรดกแล้วมายิงในกบตาย
สรุปแล้วหลังจากนี้ต้องอยู่ในคุกอีกกี่ปี
แต่แม่ของนายกบบอกว่าอยู่ตลอดไปได้ไหมอยู่จนตายในคุกไปเลยได้ไหม
ชีวิตลูกแม่ต้องแลกด้วยชีวิตเนี่ยค่ะก่อเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ
กับคดีฆ่าคนค่ะ สะเทือนใจมากจริงข่าวนี้คุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่อุกอาจนะคะส่วน